ชาวบ้านเนี่ยเบื่อเบื่อ เบื่อ ค่ะ
มากเลย ไม่ใช่แค่ชาวบ้านเบื่อนะพวกเราก็เบื่อเหมือนกันอ่านข่าวแบบนี้
แต่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เป็นประจำนะครับแก๊งวัยรุ่นรวมตัวกันเป็นสิบสิบเลยนะฮะ
ยกพวกมาไล่ตีกันกลางถนนปาระบงระเบิดเสียงดังสนั่นเลยนะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับชาวบ้านชาวช่องเขาก็เบื่อหน่ายนะฮะ
บางคนก็ต้องจอดรถถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเพราะบางคนไม่กล้าขับผ่านไป
ใช่กลัวจะไปชนคนพวกนี้ที่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งหนีกัน
งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะกลัวว่าจะโดนลูกหลงเหมือนกัน
ถูกต้องฮะได้ยินเสียงเหมือนระเบิดด้วยนะครับมีควันฟุ้งเลย
เกิดขึ้นที่ถนนโรจนะบริเวณสี่แยกอุทัยบางปะอิน
ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โอ้โหวัยรุ่นคุณนับกันไม่ถ้วนแล้วฮะ

ไม่สนใจชาวบ้านชาวช่องรถที่ติดอยู่ตรงไฟแดงเลย
ปลาระเบิดไล่ตีไล่ฟันกันเสียงดังสนั่นแบบนั้นนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเอาไว้เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นก็นั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ

ก็นึกว่าหม้อแปลงของไฟฟ้าระเบิด
ก่อนจะได้ยินเสียงโวยวายเสียงดังอยู่กลางถนน
รีบออกมาดูโอ้โหปรากฏว่านี่แหละฮะ
เห็นคาตาวัยรุ่นไล่ฟันไล่ยิงไล่ปลาระเบิดใส่กันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหกลุ่มที่ก่อเหตุก็ไม่แน่ใจนะ
เป็นใครมาจากไหนหรือเป็นนักเรียนที่ไหนนะครับ

ซึ่งหลังไล่ทำร้ายกันใช้เวลาไม่นานนัก
ทั้งหมดก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปคนละทิศละทาง

แต่อยากฝากถึงกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย
คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็กลัวว่าจะถูกลุกหลงไปด้วย
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบด้วยนะครับ
อันนี้ที่ถนนโรจนะที่อายุทยานะฮะ